ก่อนจะไปดูภาพแต่ต้องบอกก่อนว่า

ก็ใช้คำว่าใจฟูจริง

หนุ่มที่นั่งมาอยู่บนท้ายรถกระบะค่ะ

อยู่กลางถนนขยับไปไหนไม่ได้

เป็นตากับยายที่ขับมาแล้ว
ปรากฏว่ารถมันเสีย

เขาก็เลยเอาคลิปนี่แหละไปโพสต์ คือบอกเลยว่าคนเราเนี่ยมันทำดีได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆ
แล้วไปเสียเอาเลนกลางด้วยนะ ใช่ค่ะแล้วเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นบนถนนมีให้เห็น
ไม่ใช่ว่าเราจะนำเสนอข่าวแต่การที่โอ้โหคนหัวร้อน นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตบอกดูแล้วใจฟู ครับ
ชื่นชมหนุ่มพลเมืองดีจริงๆนะคะที่กระโดดลงจากรถกระบะแล้วลงไปช่วยตากับยายเข็นดูดิ
พอดูภาพใกล้เห็นไหมตาเข็นด้านหน้ายายเข็นด้านหลังไหวยังไง
รถคันหนึ่งใช่ไหมแล้วทีนี้คนที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเขาเองก็ไม่ขยับไปไหนนะ
ลักษณะเหมือนบังรถคันอื่นให้ด้วย ก็เลยถูกได้รับการชื่นชมเช่นเดียวกัน
ถึงบอกไงคะ คลิปนี้คุณดูแล้วคุณใจฟูคุณยิ้มตามในเช้าวันนี้ค่ะ